หลายคนชื่นชมในความสวยความน่ารัก
รวมไปถึงการตั้งหน้าตั้งตาเรียน
แล้วก็ผลงานละครผลงานภาพยนตร์ก็มีหลากหลายให้ได้ติดตามกันด้วยนั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าเห็นสวยแบบนี้นะคะบอบบางแบบนี้
น้องมีไอดอลเป็นแม่สีตางจ้า
เธอชื่นชอบมากเลยชอบแม่สิตางเป็นพิเศษ

ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกับแม่สิตางกันเลยสักทีค่ะ
ส่วนเรื่องเรียนน้องบอกว่าตอนนี้เรียนจบปริญญาตรีแล้ว
แต่ก็ติดอยู่ที่เรื่องของโควิดสิบเก้านี่แหละค่ะ
ก็เลยต้องเลื่อนรับปริญญาออกไปยาวเลยค่ะ

ใช่คือติดตามแม่เขาตั้งแต่ดังแบบแรกเลย
เพราะว่าเราก็แบบเหมือนก็ชื่นชอบ

ก็แม่ถามหนึ่งคำถามก็คือมาหลายคำตอบมาก
ก็ชื่นชอบค่ะคอเวอร์เขาแบบว่าประจำ

ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น

จะส่งใบรับปริญญามาค่ะ

แต่เราไม่รีบค่ะเรารอรอได้

คนอยากรู้เรื่องหัวใจของน้องโยชิกันบ้างนะคะก่อนหน้าเนี่ยสาวโยชิก็เคยตกเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกันกับพระเอกวิกน้อยสีคุณจ๊อบทัชพลนะคะแล้วก็โดนติงมาด้วยว่าไม่เหมาะสมที่จะคบกันนะคะ
แต่ก็ไม่ทำให้ทั้งคู่นั้นต้องเว้นระยะห่างค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้ทุกรูปทุกโพสต์ของน้องโยชิก็ได้หนุ่มจ๊อปนี่แหละค่ะ
ที่คอยถ่ายรูปให้หวานแบบนี้ไม่รู้ว่าเรียกแฟนกันได้หรือยังนะคะ
ด้วยความที่เราก็แบบพี่เขาจบ ถ่ายกล้องเป็นอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ให้เขาช่วย
มุมกงมุมกล้องก็จะแบบว่าดูโปรกว่าเราถ่ายเองค่ะ
อยู่กับพี่จ๊อปบ่อยๆคนจะเข้าใจว่าเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย อื

ไม่ไม่ปิดนะคะไม่ปิด
กับพี่ซอฟก็คือเป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ หนูอยากให้พี่ถามพี่จอ
คือหนูก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนที่สัมภาษณ์ตอนแรกเลย อะตอนนี้ก็พูดได้ว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าให้พี่แจ๊กกะรีนไปสัมภาษณ์พี่จ๊อบมาดีกว่าว่าตกลงแล้วเป็นอะไรกันนะคะ ฝ่ายชายตอบอาจจะมั่นใจมากกว่านี้